แต่กฎหมายมันก็คือกฎหมาย

เป็นเหตุการณ์หลังจากที่นายกิติศักดิ์

หลังจากเข้ามาก่อเหตุขโมยช็อกโกแลตสองชิ้น

จากนั้นวิ่งฮะวิ่งนะครับ
แต่ถูกพนักงานร้านสะดวกซื้อตามจับเอาไว้ได้

ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีนะครับ

ตกงานนะลูกหิวข้าวอะลูก
คุณยายนะเอากับข้าวมาให้นะ

มาเลย โอ้ยเดินมานะ

หิวใช่ไหมลองลองดูหน่อยฮะ

เขาก็สิให้ นี่บอกของไปรักเขา มีแค่นี้นะบอลูกโอ้ยเจ้าคุณเลยจักบาทเขาซื้อเขาก็สิให้ซื้อบ่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอผู้จัดการมา อะอ่านี่ยายให้ไปกินเด้อเด้ออะ ยายมา
ใส่บาตรลูก ทำไมยายยายสงสารเขาเหรอไง ไอ้ยาย สงสารเขาเหรอ นะ อะไร ก็สงสารสิ
มนุษย์คนเรามนุษย์ด้วยกันถ้าคนนั้นมันไม่นี่

เดินรี่เข้ามาเลยแล้วก็นี่ครับ
เห็นทีมข่าวบอกให้ตังค์ด้วยนะ

ให้ให้ตังค์ด้วยนะครับ
พนักงานในร้านเล่าว่าบอกว่าเห็นกิติศักดิ์เนี่ยเดินอยู่เข้ามาในร้าน
แล้วมองหน้าพนักงานรู้สึกมีพิรุษและสบตาแปลก
แล้วเดินไปที่ไอ้ล็อกขนมนะครับ

แล้วก็เดินออกจากร้านนะครับแล้วก็โอ้โห
คราวนี้พนักงานก็ใส่ตีนหมาวิ่งไล่ตามวิ่งไล่ตาม
พ่อค้าแม่ค้าขโมยพ่อค้าแม่ค้าขโมยนะครับ

กิติศักดิ์เนี่ยครับเขาตกงานเขาบอกมาจากอุบลนะครับ
มากับเพื่อนมาได้ครึ่งเดือนแล้วนะครับ

ก็เลยมาขโมยของร้านสะดวกซื้อ
เออแต่ผมก็ผมก็ทำมาครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับ
แล้วตกงาน มานี่กี่วันละ ครึ่งเดือนละ ประมาณครึ่งเดือนครับ แล้วไปหางานที่อื่นที่ไหนทำไหม ไปทำไมเขาไม่รับบัตรเองมือก็ดี ฮะ บัตรผมหายมันไปแจ้งที่ที่นี่ก็แจ้งมา ได้หาใครรับรอง ไปครับ บัตรผมหายครับ บัตรผมหายครับ แจ้งได้ครับ คุณยายท่านเมื่อกี้สงสารใช่ไหมแต่ร้านสะดวกซื้อบอกไม่ จะ
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับก็นำตัวส่งสพกบินบุรีไป
นะครับคุณผู้ชมครับอย่างไรก็ตามนะครับจะบ้านบ้านเมืองนี้ยังไงก็ตามมันก็ต้อง
ยึดกฎหมาย นะ สงสารก็ส่วนหนึ่งแหละ ใช่ ค่ะ